คือถ้าใครอยู่ในโซเชียลก็คงจะตกใจกับข่าวนี้
ดีเจสาวนะคะคุณผู้ชม

ในการทารุณกรรมน้องแมว

หลายคนดูแล้วแบบรับไม่ได้ รับไม่ได้

จริงไม่ใช่แค่ดาราบางคน

แต่ว่าคนนี้ขอแสดงความคิดเห็นแบบฉะเดือดเลยละกัน
ก็ได้โพสต์ในไอจีแบบดุเดือดเลยทีเดียว
เพราะว่าคุณโยหลายท่านก็ทราบอยู่แล้ว

แล้วก็รักสุนัขนะคะรักสัตว์เลี้ยงทุกอย่างเลย

แต่ดูคลิปนี้ดิฉันว่ามีสะเทือนใจนะ

แล้วก็คุณโยเนี่ยนะเคยช่วยแมวกว่าสี่สิบชีวิตด้วย

คุณโยก็เลยโพสต์เด็ดเกี่ยวกับข่าวดีเจ

โชว์แลกกับบิตคอยน์ค่ะ

อยากดูดีเจทารุณแมวกระทืบ

จะเอากี่บิตก็บอกมายอมจ่าย
เชื่อว่ามีคนเกินล้านอยากดู
ซึ่งก็มีคนแห่มาคอมเมนต์เห็นด้วยกัน

ขอต่อสายตรงหาเธอค่ะก็คือคุณโยเนี่ย
จะเสร็จจากการแข่งขันปั่นจักรยานที่จังหวัดพังงานะคะโดยเธอยืนยันคำเดิมเลยนะว่าอยากจะกระทืบคนทำร้ายแมวให้ได้ค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงเธอกันสักหน่อยค่ะ
ได้บอกว่าไม่ได้ตายโดยโดยธรรมชาติไม่ได้ตายด้วยเป็นทิศแต่เป็นการตายโดยการกิจกระทำนะฮะ

โลกโซเชียลนี้เป็นด้านมืดของโลกโซเชียลจริงนะคุณผู้ชมค่ะ
ก็นำมาเผยแพร่กันก็ยังไม่อยากจะให้ทำตามจริงเนาะ
ของแบบนี้นะต้องสำนึกดีเข้าไว้นะคุณผู้ชม
เพราะว่าอะไรจะมาไลฟ์สดเรื่องแย่แบบนี้นะคะ
ถ้าใครเห็นก็แบบกดผ่านอย่าสนใจเลยละกันนะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้เราต้องช่วยกันนะคะเพราะว่าไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นอีกเนาะ
แต่ที่น่าเสียดายก็คือตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถที่จะเอาผิดคนไลฟ์สดได้
เนื่องจากว่าไม่มีพยานหลักฐานที่เพียงพอนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งในกระแสหลังจากที่คุณโยยศวดีเขาโพสต์ไปเนี่ย
มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะมากนะคะ
โดยส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยกับคุณโยนี่แหละ
ถึงแม้ว่าจะเป็นการออกมาแสดงความคิดเห็นที่ค่อนข้างรุนแรง
คือคนรักสัตว์ถึงแม้ว่าจะไม่รักสัตว์เห็นคลิปนี้มันก็รู้สึกบีบหัวใจ

ควรที่จะไปเบียดเบียนชีวิตของใครนะคะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็รอกระบวนการตามกฎหมายอีกทีหนึ่งนะคะคุณผู้ชม